อีกหนึ่งเรื่องผมว่าเป็นนวัตกรรมดีแล้วกัน
หลายคนก็พยายามจะหาอุปกรณ์อุปกรณ์ต่างมาจัดการฆ่าเชื้อไอ้ไวรัสโคโรนา

ที่โคราชครับโอ้โหมีอุปกรณ์ดีๆเจ๋งๆมาช่วยฆ่าเชื้อธนบัตร
หรือไม่ก็เหรียญเหรียญบาทเหรียญห้าบาทเหรียญสิบบาท
เพราะว่าอะไรเขาว่ากันว่าไอ้ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เนี่ยนะ
มันสามารถมีอายุยืนยาวอยู่ได้ในธนบัตรกับเหรียญ

หลายชั่วโมงอยู่นะ เพราะฉะนั้นถ้าเจอเจ้าเครื่องนี้แล้วก็รับรองฆ่าตายอย่างแน่นอน ค่ะ
นี่เลยเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังที่เห็นอยู่นี่คือกล่องฆ่าเชื้อครับ
ที่ใช้สำหรับฆ่าเชื้อโรค ไวรัสโคโรนาซึ่งเป็นสาเหตุของโรคโควิด สิบเก้า
ที่มันติดอยู่ตามธนบัตรหรือว่าเหรียญต่าง
อุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรให้มีอะไรบ้างติดตามกันหน่อย
ก็คือมีกล่องกันน้ำวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่ทำด้วยพลาสติกนะครับ
อันนี้ตัวสำคัญเลยนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทำไมถึงสำคัญ
และนอกจากนั้นก็ยังมีตะแกรงสำหรับวางวัตถุสายไฟ
แล้วก็สวิตช์ไฟที่ใช้ในการเปิดปิดเพื่อใช้ในการฆ่าเชื้อบนธนบัตร

วางธนบัตรไว้แบบนี้ หรือไม่ก็เหรียญก็ได้
ที่เราต้องการจะฆ่าเชื้อวางลงไป
หรือกุญแจรถหรือว่าของสิ่งเล็กอะไรต่างได้หมดเลยนะ
ที่อยู่ข้างในเนี่ยในการฆ่าเชื้อครับ
ผลงานนี้นะเป็นผลงานชิ้นโบแดงเลยนะของเหล่าบรรดา
นายทหารช่างน้องใหม่จากหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารช่างที่
กรมทหารช่างที่สองค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชศรีมา
อย่างที่บอกที่โคราชเป็นกำลังพลทหารใหม่ผลัดที่สอง
ที่ได้นำต้นแบบการประดิษฐ์มาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นั่นเองครับ
ซึ่งตอนนี้นะทางหน่วยทำกล่องฆ่าเชื้อนี้ขึ้นมาเยอะด้วยนะ
ตั้งสิบใบ มอบให้กับร้านค้าสวัสดิการภายในหน่วยใช้ในการป้องกันแล้วก็การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากเลยอยากจะขอปรบไม้ปรบมือให้กับไอเดียที่มันสุดยอดแบบนี้
มือถืออันนี้ก็ใช้ฆ่าเชื้อได้เหมือนกัน
เราจะเห็นใช่ไหมว่าบางคนเนี่ยอาจจะเอาเงินไปฉีดแอลกอฮอล

ก็มีหลากหลายวิธีแต่ว่านี่เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะจอช สุดยอด

เหล่าบรรดาคนในหน่วยนั้นเนี่ยรีบไปเอาเงินนะ

จะได้ไม่แพร่กระจายเชื้อโรค

หลังรถบ้าง ในคงใน

แต่จริงก็มีนวัตกรรมอีกหลากหลายรูปแบบเนาะคุณผู้ชม
ที่สามารถแบบว่าฆ่าเชื้อโรคแบบนี้ได้นะคะ
แล้วจริงคือเชื้อโรคมันสามารถอยู่บนธนบัตรได้หลายวัน

พวกเราจับต้องบ่อยอาจจะเลี่ยงด้วยการโอนเงินผ่านมือถือไหม
อันนี้ก็อาจจะแล้วแต่ความสะดวกด้วยเหมือนกันนะคะ